สำหรับที่มาที่ไปของเรื่องดังกล่าวนะคะ
รวมทั้งการพูดคุยยอมความกันนั้นเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ
เราจะไปพูดคุยสายกับคุณกวินการศรีรือชา

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ ค่ะ คุณกวินการคะ
ช่วยเล่าเรื่องราวให้เกิดที่เกิดขึ้นให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ก็คือผมเนี่ยขับรถมุ่งหน้ามาจากทางวิภาวดี
เพื่อที่จะมาเลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรมัยตรี
ไป ออกทางเส้นทางญี่ปุ่นไทยญี่ปุ่นดินแดงครับผม
ทีนี้เนี่ยผมอยู่เลนสองที่จะรอเลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรมัยตรีใช่ไหมครับ
รถของคู่กรณีเนี่ยก็ได้ทำการ เบียดเข้ามา
แล้วก็ขับเข้ามาปาดหน้าโดยที่ไม่ได้ให้สัญญาณ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็โอเคผมยอมให้รถให้รถเข้าค่ะ
แต่ทีนี้หลังจากที่ขับตามกันมา
ปรากฏว่ารถรถข้างหน้าเนี่ยมีการชะลอตัวค่อนข้าง
คือคือค่อนข้างเร็วฮะรถข้างหน้ามีการชะลอตัว
เพราะว่ามีรถมีรถอีกเลนหนึ่งอาจจะเลี้ยวขวาเข้าปั๊มน้ำมัน
ดังนั้นเนี่ยผมผมเนี่ยก็ด้วยความที่กรุ๊ปรถมันเนี่ยกำลังจะเหมือนกับจะเสียหลักเข้าไปชน
ผมก็เบี่ยงออกขวาเพื่อไม่ให้รถเราเข้าไปชน
แต่กลายเป็นว่าตัวตัวรถของผมเนี่ยเข้าไปอยู่เลนที่สาม
ซึ่งเป็นเลนที่เป็นเลนที่เลี้ยวซ้ายเข้าไป
แต่ว่าเป็นเลนที่รถอีกฝั่งหนึ่งจะสวนมาพอดี
แต่ตอนนั้นยังไม่มีรถสวนเพราะว่ามันมีรถรอเลี้ยวซ้ายอยู่
ผมก็เลยพยายามที่จะตีไฟกลับเข้ามาอยู่ในเลนที่รอเลี้ยวของตัวเองครับผม แล้วก็ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือก็เป็นอย่างที่ที่ข้อมูลทางข้อเท็จจริงเมื่อกี้ไปครับผม
ก็คือทางฝั่งด้วยความที่มันมันใกล้กันมากฝั่งนู้นก็คิดว่าผมเข้ามาเบียด
แต่ความจริงผมไม่ได้เข้ามาเบียดเขาเข้ามาเบียดผมแล้วผมก็เซออกไปอีกเลนหนึ่ง
ค่ะตามคลิปมันมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนคุณกวินการก็ลงจากรถมา
นั้นมีการเจรจาอะไรกันก่อนหน้าไหมคะก่อนที่จะมีการถอยชน

ตัวผมก็ไม่ได้ถืออาวุธอะไรไปไม่ได้ไปหาเรื่อง

มีการขู่ทำร้ายไหมคะเพราะว่าเจ้าของรถกระบะสีดำ

ผมไม่ได้พูดผมผมลงไปผมไม่ได้พูดอะไร

ตอนนี้ผมผมมองว่าจากการพูดคุยเนี่ยคือเขาทางทางฝั่งคู่กรณีเนี่ย
มีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยค่ะครับแล้วตัวผมเองก็ ผมลองมาชั่งใจดู
ผมคิดว่าคือผมเข้าใจหัวอกของคนที่ที่ที่ต้องมารับผิดชอบในในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้กระทำครับ
ก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของค่าเลี้ยงดู

แต่ตอนนั้นผมผมไม่ผมไม่ทราบว่าเขาน่ะเป็นมีหน้าที่การงานมีอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คุณกวินการทำอาชีพอะไรคะขออนุญาตถาม
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าคนชื่นชมว่าคุณกวินการใจเย็นไม่ตอบโต้
แล้วก็ยังยอมความอีกนะคะหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ค่ะ เป็นสถาปนิกอิสระหรือว่าอยู่บริษัทไหนยังไงไหมคะ?

ค่ะแล้วหลังจากหลังจากเกิดเหตุ
แล้วก็มีคลิปของเจ้าของรถกระบะสีดำเนี่ยนะคะ

สิ่งที่เขากำลังให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวอีกคนหนึ่งที่ไปอัดคลิปอยู่อะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าตกใจหรืออะไร

ผมผมทราบว่าคือมีคนดูอยู่เยอะมาก

ในจังหวะย้อนไปนิดนึงว่าก่อนที่เขาจะถอยรถมาชน

คุณกวินการ สงสัยหรือว่ารู้สึกไหมว่าเดี๋ยวเขาจะถอยเข้ามาชนเรา

เขาก็ออกตัวข้างหน้าแล้วก็ถอยมาชนเลย

แล้วก็รถกระบะกำลังถอยมาชน

ตอนนั้นคุณกวินการทำยังไงคะ?

ผมต้องอยู่ในรถแล้วก็ต้องเหยียบเบรกไว้ครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย รถของผมเนี่ยจะจะถูกถอยหลังมาชนคือความแรงขนาดนั้นเนี่ยมันจะทำให้ อืม
ผมเนี่ยจะไปชนรถคันข้างหลังอีกทีหนึ่งมันจะเป็นคู่กรณีที่สองที่สามตอนตามมา ค่ะ มีอาการบาดเจ็บอะไรบ้างไหมคะคุณ
จากจากเหตุการณ์นี้คุณกวินการมองมองยังไงคะ
จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
กลายมาเป็นในเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์
ก็ทำให้ความจริงได้เปิดเผย
จากจากเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณกวินการมองเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะ?
ผมคิดว่าคือ
คือเราเราทุกคนนะครับมันมีมันมีกรรม

กรรมแต่ละคนเนี่ยมันมันจะติดจรวดอยู่แล้วล่ะช่วงสมัยเนี้ย

คือเราเราอุบัติเหตุหรือการอะไรเนี่ยมันเกิดการขับรถไม่ประมาท
หรือไม่พอใจอะไรกันมันเกิดขึ้นได้ แต่ว่ามันอยู่ที่เราอะจะจะครองสติได้แค่ไหน อืม
คุณกวินการคะในคลิปของเจ้าของรถกระบะสีดำพูดปิดท้ายเอาไว้ว่า
ขอความเห็นใจด้วยเจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้เนี่ยแย่มาก
คุณกวินการอยากตอบตรงนี้ยังไงไหมคะ?
ผมผมอยากสิ่งที่ผมคิดก็คือก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าสังคมเขาจะเป็นคนตัดสินด้วยตัวเองเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สังคมออนไลน์มันคือมันรวดเร็วอะครับ
เราไม่ต้องทำอะไร เขาก็เขาก็ไปนู่นนั่นนี่มาแล้วครับอะไร
ค่ะ คือถูกผิดเนี่ยคือมันอยู่ ตอนแรกที่ผมคิดก็คือ คือคนมันเยอะมากครับ
ที่มันยืนอยู่แถวนั้นมีทั้งพี่วินมอไซค์มีทั้งพี่ที่กำลังทำความสะอาดสวนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเห็นเหตุการณ์กันหมดนะผมไม่ ต้องพูดอะไรอืม
ข้อเท็จจริงมันก็อยู่ที่สายตาที่คนมองอยู่แล้ว
ที่ได้ชมหรือว่าได้ทราบถึงเหตุการณ์ครั้งนี้บ้างไหมคะ ครับ
ผมเองผมก็ผิดผมก็ยอมรับ ส่วนตัวเขาเขาก็ผิดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่แต่เราต้องมีสติรู้ว่าอะไรควรที่จะควรจะทำหรือไม่ควรทำ

แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องคิดถึงก็คือ
คิดถึงผลที่จะตามมาแล้วก็มีใครบ้างที่อยู่ข้างหลังเรา
คุณต้องรับผิดชอบอะไรบ้างในสิ่งที่คุณทำนั่นแหละครับคือข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณกวินการศรีรือชาค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีอย่างหนึ่งในเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถเยอะอารมณ์ก็ร้อนนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดถึงผลที่ตามมามากก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะ